ถ้าพูดถึงชื่อน้ำพริกเผาแม่ประนอมเนี่ย
เชื่อว่ารุ่นเรารู้จักกันอยู่แล้ว
เพราะว่าน้ำพริกเผาแม่ประนอมนี้เนี่ยนั่งอยู่ในห้องครัว
คนไทยทั่วไปกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคุณ
คือเข้าไปอยู่ในใจคนไทยเข้าไปอยู่ในห้องครัว
ทุกบ้านเรียกว่ามีติดบ้านเลยทีเดียว
ซึ่งธุรกิจนี้ก็ถือว่าเป็นการบุกเบิกของนายสิริชัย

สองคนนี้มุ่งมั่นทำธุรกิจน้ำพริกเผามาจนประสบความสำเร็จในทุกวันนี้
ถึงขั้นที่เรียกกันว่าเป็นตำนานน้ำพริก
วันนี้พาคุณผู้ชมไปไปดูไปดูถึงที่มา
แล้วก็ไปดูถึงตำนานน้ำพริกนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งกับรายงานค่ะ

วิสัยทัศน์ที่มองการไกลของนายสิริชัยแดงสุภา
ซึ่งเคยมีประสบการณ์เป็นพนักงานขายมาก่อน
ได้เห็นฝีมือการทำอาหารของนางประนอมภริยา
เล็งเห็นว่าอนาคตข้างหน้า
วิถีชีวิตของผู้คนจะเริ่มเปลี่ยนไป
และออกไปทำงานนอกบ้านมากขึ้น
ทำให้มีเวลาในการประกอบอาหารน้อยลง
จึงคิดทำอาหารบรรจุขวดที่สามารถเก็บไว้กินได้นาน
เพื่อสะดวกเวลารับประทาน
ปี สองพันห้าร้อยสอง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม
บรรจุขวดแก้วใช้ตราสัญลักษณ์รูปใบหน้าของแม่ประนอม
เป็นแบรนด์สินค้าเพื่อสร้างความจดจำให้กับผู้บริโภค
ผลิตน้ำพริกเผาเป็นสินค้าชนิดแรกและชนิดเดียว
เพราะน้ำพริกเผาสามารถเก็บได้นานและสามารถรับประทานได้หลากหลาย
ยุคแรกเริ่มต้นจากเดินเร่ขายในละแวกบ้าน คือในหมู่บ้านเศรษฐกิจ
แต่หลังจากได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจึงเริ่มขยายกิจการ
จากสินค้าน้ำพริกเผาไทยเพียงชนิดเดียว ได้พัฒนาธุรกิจไปสู่สินค้าอื่นๆ
จิ้มเครื่องแกงสำเร็จรูปและเครื่องปรุงรสต่าง
ภายใต้เครื่องหมายการค้าตราแม่ประนอมและครัวสยาม
ปัจจุบันมีสินค้ามากกว่า ห้าสิบ ชนิด
จากธุรกิจครอบครัวเล็กๆ ผลิตกันเองภายในครัวเรือนในปี สองพัน
ได้ขยายกิจการโดยก่อสร้างโรงงานครั้งแรกภายใต้ห้างหุ้นส่วนจำกัด
อุตสาหกรรมพิบูลชัย ในหมู่บ้านเศรษฐกิจบนพื้นที่ สี่ ไร่
กิจการน้ำพริกแม่ประนอมเติบโตขึ้นตามลำดับ
จนกระทั่งกำลังผลิตโรงงานเดิมในหมู่บ้านเศรษฐกิจไม่เพียงพอ
จึงตัดสินใจย้ายมาตั้งโรงงานใหม่แห่งที่สอง
พื้นที่ สามสิบ ไร่บนถนนบรมราชชนนีในปี สองพัน
เพื่อรองรับการเติบโตและขยายกำลังการผลิต
นำเข้าเครื่องจักรและเทคโนโลยีการผลิตบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย
จากเยอรมนีเข้ามาในโรงงาน
ตลอดระยะเวลา ห้าสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
น้ำพริกตาแม่ประนอมยังคงพัฒนาคุณภาพทั้งรสชาติ
และรูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้เข้ากับยุคสมัย
พร้อมเดินหน้าขยายกิจการเพื่อก้าวสู่การเป็นแบรนด์ระดับโลก
แล้วจู่ๆสังคมไทยก็ต้องตกใจ
เมื่อนางประนอมได้หอบเอกสารเข้าร้องขอความเป็นธรรม
ต่อนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
ว่าถูกบุตรสาวคนโตฮุบกิจการทั้งหมดไปเป็นของตัวเอง
ทำให้ต้องติดตามว่าท้ายสุดแล้วเรื่องนี้จะลงเอยแบบใด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน